จากการซ้ำของธีดนัยยาเขียวค่ะ
แต่ว่าช่วงห้าวินาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะคะ
จากนาวินรัตนาวงศวรรค์ช้าจ่อเข้าไป
มาได้ประตูตามตีเสมอ สองสอง นาทีที่ สามสิบเก้า

นัดที่สามในซีซั่นมีสามสิบสี่คะแนนเท่าเดิม
นาทีนะคะเป็นศรีปฐุมที่ได้ประตูขึ้นนำก่อน
จากปิยพันธ์เอี่ยมวิไล
จากนัทพลสุธิโรธ

ครึ่งหลังเล่นไปได้เจ็ดนาทีนะคะ
ได้ประตูจากพีรพัฒน์แก้ววิไล
แต่ศรีปฐุมเจ้าบ้านไม่ยอมแพ้นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่เหลือเสียปฐุมก็พยายามบุก
แต่ว่าพลาดเสียสองประตูนาทีที่สามสิบเก้าจาก
อภิวัตรแจ่มเจริญแล้วก็สุภวุฒเถื่อนกลางนะคะ
เก็บเพิ่มเป็นสี่สิบคะแนนหลังจากฝูงต่อไปค่ะ
นำการท่าเรือที่ชนะราชนาวี สาม ประตูต่อสองอยู่ที่ สาม คะแนน
โปรแกรมวันนี้มีแข่งขันทั้งหมด สี่ คู่นะคะ
คู่ในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะมเกษมบัณฑิตนะคะ
ส่วนในเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะศรีสะเกษเจอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
กรมทางหลวงเจอกับสิงห์สมุทรสาครนะคะ